ต่อเนื่องจากการบริหารจัดการน้ำมาดูเรื่องของจำนำข้าวนะคะ

คณะกรรมการรับผิดทางละเมิดก็สรุปแล้วที่จะให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
นายมณัฐแจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยนะคะว่า
คณะกรรมการความรับผิดทางละเมิดพิจารณาแล้วว่าให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบความเสียหายจากการรับจำนำข้าวเปลือก
ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการเฉพาะตัวแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
รับผิดในสัดส่วนร้อยละยี่สิบของมูลค่าความเสียหาย หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
หรือก็คือ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ขออภัยค่ะ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
ซึ่งได้ลงนามรับรองรายงานแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
และได้ส่งเรื่องให้รองประหลัดกระทรวงการคลัง
เสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาลงนาม
ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์หลังจากได้รับหนังสือแล้วก็จะสามารถยื่นต่อศาลปกครองกลาง
ทุเลาคดีหรือว่าเพิกถอนคดีได้ จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลปกครองค่ะ และยื่นให้กรมบังคับคดีดำเนินยึดทรัพย์ในขั้นต่อไปด้วย
สำหรับโครงการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตปี สองพันห้า
ในวงเงิน สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท
ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ตั้งข้อสังเกตว่าอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายเช่นกัน
คณะกรรมการความรับผิดทางละเมิดก็พิจารณาแล้วว่า
การที่นางสาวยิ่งลักษณ์เปิดรับจำนำข้าวในช่วงเวลาดังกล่าว
จงใจหรือประมาทจนก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรง
จึงไม่ได้พิจารณาการชดเชยความเสียหายค่ะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับไปดำเนินการพิจารณาขั้นต่อไป
เมื่อมีการชี้มูลความผิดเพิ่มเติม
ซึ่งก็พบว่ามีหลายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับความผิดนี้
เพราะยังมีอายุความดำเนินคดีเอาผิด สิบ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ